ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศพความรักจะมองคนใกล้ชิดเพื่อนร่วมงานมีเสน่ห์น่ารักแต่ก็ลังเลตัดสินใจไม่ได้
คนมีคู่จะมีหึงหวงแย่งชิงให้ระวังท่าทีการแสดงออกไว้บ้าง
สุขภาพไม่มีอะไรรุนแรงแต่อาจมีอาการผิดปกติที่ลำคอหลอดลมหวัดลงคอสายตาพร่ามัวตาต้อตาแดง
การเงินอยู่ในจังหวะไม่ดีนักรายได้คงเดิมรายได้เสริมไม่มีแต่ต้องจ่ายเยอะทั้งจ่ายปกติและจ่ายจร
หนี้ไม่ยอมผ่อนผันประนีประนอม
การงานจะมีงานหนักหรือภาระเพิ่มแต่รายได้เท่าเดิมงานที่เกี่ยวกับศิลปะการตกแต่งเสื้อผ้าธุรกิจการเงินจะดี